ไม่ใช่วันนี้เชอรี่จะเป็นยายาวันนี้อุตส่าห์ชิงแบ๊วมาเลยเนี่ย
ได้ค่ะทำไมแย่งคิมอย่างนี้ไม่ใช่

ใช่แล้วนะคะมีซันนี่นะคะแล้วก็มียายารัสยารวมไปถึงนิชคุณค่ะ
เรื่องย่อก็คืออย่างนี้ค่ะก็คือซันนี่เนี่ยเป็นพี่ชายของยายา
แล้วด้วยความที่นางคิดว่าคิดมาตลอดว่าน้องจะเป็นผู้ชาย
พอเกิดออกมาใช่แล้วก็คือเขม่นกันแล้วอารมณ์ประมาณว่าเซ็ง
น้องเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็น้องยายาเนี่ยเป็นน้องสาวที่เพอร์เฟคมาก
เรียนดีหน้าตาดีทุกอย่างดีหมดนะคะก็คือเกทับบับแหลกพี่
ด้วยความที่พี่หมั่นไส้น้องอยู่แล้วนะคะก็เลยแบบบล็อกผู้ชายทุกคน
รวมไปถึงนะคะนิชคุณ ที่จะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะมาจีบยาย่าแหละ
รับบทเป็นโมจินะคะก็เป็นนุ่มนักเบสบอลลูกครึ่งญี่ปุ่น
ดีไปหมดแล้วก็มาแอบคบกับยาย่านะคะ
แล้วก็คือพี่ซันนี่ก็เลยบล็อกไงพยายามขัดขวางทุกอย่างนะคะ
เราก็จะได้เห็นโปสเตอร์ภาพที่แบบเขาบีบหน้ากันนะคะ
เมื่อวานมีกิจกรรมเนี่ยค่ะแฟนคลับขึ้นไปจับฉากบีบหน้า
อันนี้เป็นพี่สปอนเซอร์นะคะพี่มาพี่นิชคุณค่ะ
ก็เรียกเสียงกรี๊ดการ์ดกันเลยล่ะค่ะรวมไปถึงค่ะ
แล้วก็ไปถามข่าวคราวด้วยนะเอาเรื่องงานก่อนละกัน

มาเจอกันในครั้งนี้นะคะจะแซ่บขนาดไหน
แล้ว สิบ พฤษภาวันที่หนังฉายเนี่ยเขาเตรียมทีเด็ดยังไงบ้างนะคะ

ตื่นเต้นนิดหน่อยครับแล้วก็วันนี้ขนาดยังยังไม่ได้เริ่มปล่อย
หนังตัวอย่างคือปล่อยแค่ภาพแล้วเปิดชื่อเรื่องแล้วก็เปิดตัวอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกรู้สึกคนล้นหลามครับคนรอดูคนคนอยากดูกันเยอะอะไรอย่างนี้
ก็ตอนนี้ก็อยากโชว์ครับอยากให้ถึงสิบพฤษภาเร็ว
ค่ะนี่ก็คือพี่บอลนะคะก็เป็นภูมิกับนะคะ
แล้วก็เป็นคนเนี่ยค่ะพาชักนำสามคนนี้มาเจอกันนะคะ
ก็ติดตามดูได้นะคะวันที่สิบพฤษภาคมรับรองว่าหามวลท้องแน่นอน
พี่แจ๊คดูภาพแบบนี้ฉันก็ได้กลิ่นอยู่เบานะ

ความรักกลิ่นการกิ๊กกักกันอะไรอย่างนี้
มันมีข่าวเมาส์ค่ะคุณน้องว่านิชคุณเนี่ยขอไลน์จีบน้องยายา
ซึ่งดิฉันว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะเขาร่วมงานกัน
แต่ว่าถ้าสมมุติสมมุตินะคะพี่นิชคุณซึ่งโสดอยู่ตอนนี้
จะจีบน้องยายาซึ่งอาจจะไม่โสดหรือไม่โสดก็ตาม
แต่นะคะก็ทำให้หลายคนฟินเหมือนกันนี่แหละค่ะ
ก็เลยไปถามไทยนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยค่ะกิ๊กกันจริงหรือเปล่า
จีบน้องยายาจริงหรือเปล่าเอาไปถามเลยค่ะ
ขายขนมจีบยายาไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ อ๋อไม่ไม่
ไม่คือเราทำงานด้วยกันแล้วคือ
ผมคิดว่าเราสนิทกันเพราะว่าเราพูดภาษาอังกฤษไงครับ
ผมคุยกับพี่ซันนี่เยอะผมคุยกับน้องยายาอีก
จริงแล้วถ้าคุณเข้าใจผิดผมก็ต้องขอโทษตรงนี้ด้วย
แต่ว่าไม่มีอะไรไม่ต้องอยากให้ทุกคนห่วงนะครับผม
ว่าเราก็ทำงานด้วยกันแล้วก็สนิทกัน

ค่ะแล้วพี่นิชคุณก็ฝากบอกด้วยนะคะว่า
ตอนนี้โสดจ้ะมาที่ยายากันบ้าง
ใช่ค่ะเห็นว่าก็งานเข้าอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับเรื่องราวของหนุ่มพอส
ไม่ใช่พอสรันนะคะแต่เป็นชื่อพอส

สันเสริญนะฮะคนนี้ก็หล่อไม่แพ้กันนะครับ
เป็นสไตล์ในแบบมันมีข่าวมาว่ากิ๊กกักกับยาย่านั่นเองนะคะ
แต่ท้ายที่สุดพอร์ชไปโดนถล่มหนักเหมือนกัน

ข่าวว่าเป็นมือที่สามของคู่หวานเอ็นวายเรียกกระแสให้ตัวเอง
วานคุณพอร์ตนักฟันดาบเนี่ยค่ะไปให้สัมภาษณ์

นะคะก็คือแบบโอ้โหแฟนคงแฟนคลับเขาก็บอกว่าเขาขอโทษนะคะมา

ใช่ โทรทัศน์ทองคำนะคะคุณผู้ชมที่น้องยาย่าคว้ารางวัลจากคลื่นชีวิต โอ้โ หค่ะ ปาดหน้า เค้กซุปตารุ่นพี่อย่างอ้ำพัชราภาและ เจนนี่เก่งจริงขนาดนั้นจริงหรือเปล่ารู้สึกยังไงบ้างที่โดนกระแสบอกว่าไปเปรียบ เทียบกับรุ่นพี่แบบ นี้นะคะ ถามยาย่าเลยค่ะ ค่ะ อะ ไปฟังทั้งสองประเด็นไปเคลียร์กับน้องยาย่าเลยค่ะ เรื่องแบบนี้เจอมาบ่อยแล้วค่ะหนูก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็
ขอให้เขาสบายใจแค่นั้นก็พอ
ย่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะตั้งแต่แรกค่ะ
แค่เขามาชมก็โอเคค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาแก้ข่าวให้นิดนึงตอนนี้เขาทำแล้วก็จบค่ะ

แต่ทุกคนสมควรที่จะได้รางวัลนี้อยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าถามว่าหนูภูมิใจไหมหนูภูมิใจ

เพราะว่าเพราะว่าบทนี้หนูรักมากจริงค่ะ
เป็นเป็นบทละครที่รู้สึกว่ามันแบบ
มันเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่หนูไม่เคยได้ลองเล่น
เราเหมือนแบบเราได้โอกาสมาเป็นครั้งแรกที่พลิกบทบาท
ไม่ได้มีละครสองปีก่อนเรื่องนี้ค่ะ
แล้วกลับมาแล้วคนชื่นชอบแล้วก็คิดว่ามันดีได้รางวัลนี้

สำเร็จหนึ่งอย่างค่ะ
ก็อย่างที่น้องบอกนะคะก็ไม่ว่าใครจะคว้ารางวัลยังไงนะคะ
น้องก็ยินดีนะคะแล้วน้องก็ตื่นเต้นนะคะ
จริงก็คือขึ้นชีวิตเนี่ยคือยายาพลิกมารับบทร้ายนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแล้วก็แบบ
คนพูดถึงเยอะนะคะแตกต่างไปจากที่น้องเคยเล่น
บางคนอาจจะมองยายาว่าเป็นแค่สไตล์หวานเป็นนางเอกหน่อมแน้มไปเรื่อย
แต่ท้ายที่สุดพอมาเจอเรื่องนี้ก็ต้องยอมในความสามารถเธอจริง
แต่ว่าดาราท่านอื่นก็เก่งไม่แพ้กัน